ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องเตือนภัยจริงๆค่ะคือบ้านเรามีสุนัขที่ไม่มีเจ้าของอยู่เยอะมากแล้วมันก็ส่วนหนึ่งมันก็เป็นอันตรายจริงๆนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเด็กๆคือเรื่องนี้มีสุนัขจรจัดตัวหนึ่งค่ะมันมาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะแล้วก็กระโจนกัด เด็กอายุสองขวบจนเป็นแผลเวอะหวะค่ะเนี่ยค่ะใบหน้านี่แบบได้รับบาดเจ็บหนักเลยแล้วสุนัขตัวเนี้ยสุดท้ายเนี่ยมีคนคือ

เริ่มดีขึ้นแล้วไม่บวมแล้วน้องก็นั่งเล่นอยู่ในโต๊ะโต๊ะในบ้านแต่ตอนที่เจอเนี่ยคือแบบ พ่อแม่คงแทบขาดใจอะค่ะเจอแบบนี้นะคะคือ ก็เด็กชายอนบนะคะสองขวบสองเดือนคุณยายของน้องเนี่ยบอกว่าเมื่อวันเสาร์ช่วงบ่ายที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยค่ะหมากัดแบบนี้ค่ะตอนนั้นกำลังขายของกันอยู่หลานก็ยืนเล่นอยู่ในร้าน
แล้วมันมาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะกระโจนใส่หลานจนล้มคือเด็กก็ตัวเล็ก สุนัขกระโจนมาก็ล้มแล้วมันก็กัดเลยเขาก็เอาไม้เนี่ยฟาดไปหนึ่งทีมันก็เลยหนีออกไปค่ะฮะ
ตรงนี้แล้วหลานก็เดินอยู่ตรงนี้เนอะแล้วได้ยินเสียงแง่แล้วก็หันมา
เห็นหมาหลานล้มลงไปแล้วค่ะก็เลยเราจะเอาหลานแต่มันไม่ยอมปล่อยไง
เราก็เลยคว้าไม้ข้างหลังเนี่ยมาฟาดหลังมันมันก็วิ่งไปนู่น
แล้วก็มีเพื่อนผู้ชายก็วิ่งไล่ตีมัน ไล่ตีเตะมันล้ม
เตะไปสองรอบมั้งมันล้ม แล้วนี้ได้ข่าว
ว่ามันวิ่งไปกัดเด็กอยู่ห้องแถวข้างหน้าเนี่ยค่ะ
ใช่มันไปกัดคนอื่นอีกเจ็ดคนนะผู้สื่อข่าวเราไปถามชาวบ้าน
บอกมีคนโดนหมาตัวเนี้ยกัดไปแล้วเจ็ดคน คือมันโอ้โหมัน
เนี่ยค่ะ ง่ำเข้าแขนเลยอะเนี่ยครับเนี่ยฮะ อันนี้คืออันนี้คือ
อยู่ห่างจากจุดที่กัดน้องไปห้าสิบเมตรโอ้อันตรายจริงนะครับนะคะ
แล้วชาวบ้านเขาก็เลยตามหากันว่ามันไปอยู่ที่ไหนไปแจ้งเทศบาลนครแหลมฉบังให้มาตรวจสอบค้นหา
จนสุดท้ายไปเจอว่ามันนอนตายตัวแข็งน้ำลายฟูมปากอยู่ข้างถนนริมคลองบ้านนา
ชัดเลย อาการชัดมากเลย โอ้โห อืม
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยไปตรวจนะคะหาเชื้อพิษสุนัขบ้านแล้วปรากฏว่าอย่างที่บอกค่ะ
เจอจริงมันเป็นพิษสุนัขบ้ามันเป็นโรคพิษสุนัขบ้า
ทีนี้ถ้าเราไปดูข้อมูล สุนัขจรจัดในเขตเทศบาลนครแหลมฉบังเนี่ยนะคะ
ไม่น้อยนะคะสุนัขจรจัดในเขตเทศบาลนครแหลมชะบังเนี่ยมีกว่า หกพัน ตัว
โหเยอะมากจริงจริง ใช่คือ หกพันตัว
ที่มันมันมีเชื้อแบบนี้แล้วก็อาจจะทำอันตรายได้นะคะ
เพราะว่าทุกตัวมันไม่ได้เชื่องนะคะอาสาสมัครส่วนหนึ่งเนี่ย
เขาก็พยายามทำหมันให้ฉีดวัคซีนให้นะคะ
ทางเทศบาลตอนนี้บอกว่ามีแนวทางที่จะจำแนก
จำแนกสุนัขจรจัดเหล่านี้โดยการใส่ปอกคอ
สีแดงสีเหลืองสีเขียวจะได้บอกจะได้ดูรู้ว่าตัวไหนดุ

ตัวไหนเข้าใกล้ได้ตัวไหนต้องออกห่าง
ก็ดีนะครับแต่ว่าตอนถ้ามันจะกัดดูไม่ทัน
นั่นน่ะสิคะก็อย่างน้องตัวนี้

เขาก็เล่นอยู่แล้วเด็กก็ไม่รู้เรื่องด้วยนะคะ
มันก็กระโจนเข้ามาใส่เลยค่ะ